มาดูคนนี้บ้างเจ้าของอู่เรือที่เขาให้ปากคำเพิ่มเติม
เขาให้แบบผมว่าเขาให้ตรงไปตรงมาดี

เออใช่เขาบอกเลยว่าไอ้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะ
คนบนเรือสติแตกจนมีพิรุษ
เขาให้ปากคำเพิ่มเติมกับพนักงานสอบสวนในฐานะพยานนะครับ
เล่าเหตุการณ์ว่าคืนวันเกิดเหตุยี่สิบสี่กุมภาพันธ์เนี่ยสี่ทุ่มเนี่ยนะนะฮะ
ทีนี้มีคนไปตั้งข้อสังเกตนะพี่เบิร์ตขออนุญาตแทรกนิดหนึ่ง
ได้ อ๋อไม่รู้ไม่รู้ นามสกุลนามสกุล วงสุวรรณ
มันไปพ้องเสียงกับรองนายกท่านประวิทย์วงสุวรรณ
แต่ถ้าเกิดว่าดูคำว่าวงเนี่ยการสะกดต่างกันนะคะต่างกัน คนละวงคนละ
คนละวงคนละวงเพราะมีชาวเน็ตไปบอกว่าอ๋อนี่ไง
คนใหญ่คนโตเข้ามาเกี่ยวข้องไง นี่ไงนี่ไงคนละวงนะ
ได้โทรศัพท์ได้รับโทรศัพท์จากคุณปอบอกมีคนตกน้ำ
เขาก็เลยเอาเจสสกีออกไปช่วยตอนห้าทุ่ม

จากนั้นปอเนี่ยเอาเรือมาจอดผูกเอาไว้ที่โป๊ะหน้าอู่ประมาณตีหนึ่ง
เขากลับมาจากค้นหานะครับที่ไปช่วยค้นหาคนตกน้ำน่ะ

ก็เลยเอาเรือเก็บเข้าอู่ตอนตีห้า
ยังไม่ได้ทำความสะอาดอะไรทั้งสิ้นนะครับ
เพราะว่าแหม่มันยังเช้ามืดอยู่อะ
พี่ธนกฤษเนี่ยบอกว่าไม่เห็นความผิดปกติหรือหลักฐานอื่นใด
เพราะว่าปอเนี่ยเขาก็มักจะมาเอาเรือออกไปร่อง
กลับเร็วบ้างกลับเช้าบ้างก็แล้วแต่เขาอะนะเจ้าของเรือ
ส่วนอาการของคนบนเรือทั้งห้าคนนี่สิหลังจาก
รู้ว่าคุณแตงโมตกเรือเนี่ย
ทุกคนอยู่ในการตื่นตระหนกนะคุณธนกฤษบอกแบบนั้น

อย่างแซนเนี่ยชิโบชิเบ๊

ถามว่าตกตรงไหนชี้ไปทั่วนี่พี่เขาบอกนะ
เขาก็เลยเลือกไปคุยกับปอดีกว่ากับจ๊อปดีกว่า
ที่ดูมีสติมากกว่าจนทราบจุดตก
แล้วก็เริ่มขับเรือออกค้นหา
เขาขอใช้คำว่าเขานะไม่ใช่ผมนะ

ฮะ เออนี่ฮะ
เช่นหลังเกิดเหตุทุกคนกลับบ้านหมดไง
บอกไอ้คนปกติ ก็แปลกนะ
เออเนี่ยฮะไม่มีใครอยู่ในที่เกิดเหตุเลย
มันผิดปกติวิสัยคุณธนกฤษบอก
เมื่อกลับมาที่อู่ทุกคนก็แยกย้าย
ไหนไหนวันแรกบอกว่า
สวดมนต์อยู่ภาวนากันที่นี่นะฮะ
เพื่อที่หวังว่าจะได้เจอคุณตังโม
เขาบอกเขากลับมาจากนั่นน่ะไปค้นหาน่ะ
ไม่เห็นมีใครอยู่สวดมนต์ภาวนาเลย
รวมทั้งบอกว่ากรณีที่จะไปนอนเล่นมือถือที่ท้ายเรือเนี่ย
ไม่มีใครเขาทำกันฮะ
เจ้าของอู่เรือเขาว่าแบบนี้ลองฟังพี่เขาหน่อยฮะ

ผมยืนยันว่าทุกคนตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

เพราะว่าบางคนพูดพูดคือพูดฟังไม่รู้เรื่องเลย

จนต้องเลือกว่าเราจะคุยกับใครเอ่อ
ว่าใครจะให้ข้อมูลในการในการชี้จุดตก
คือตอนชั่วโมงนั้นผมสนใจแค่ว่าตกตรงไหนแค่นั้นเอง
คืออยากจะรีบค้นหาให้เจอเพื่อมีโอกาสครับ
ช่วงนั้นไม่ได้คิดอะไรก็ไม่ได้คุยอะไรกันเยอะ

หนึ่งก็ ตัวบุคคลนะฮะ
ทุกคนทราบดีหรือว่าเพราะทุกคนครับ

ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นช่วยได้หรือไม่ได้

อย่างน้อยคอยให้ปากคำหรือให้ข้อมูลเจ้าหน้าที่ก็ยังดี

นั่นแหละคำตอบทุกอย่างอยู่ที่ห้าคนที่เหลือครับ
ไหนก็เจอเจ้าของอู่เรือ
พี่แล้วคนที่ไม่ชำนาญในการขับเรือเนี่ย
มันจะขับแล้วกระชากทำให้คนตกได้ไหม
นะฮะพี่เขาตอบว่าก็เป็นไปได้
เป็นไปได้ อ่าพี่พี่พี่
และคนที่ไม่มีใบอนุญาตขับเรือเนี่ย
มาขับเรือได้ไหมอะ พี่เขาบอกว่าไม่ใช่หน้าที่ที่เขาจะตรวจสอบ ไม่ได้
ตำรวจบอกแล้วไม่ได้ เออนะฮะ
ไม่ใช่หน้าที่ที่เขาตรวจสอบที่เขาตอบในฐานะเจ้าของอู่ไง เออ ใช่เข้าใจ
ส่วนพี่พี่ ไอ้ใบพัดมันจะฟันคนที่ตกเรือได้ไหมอะ ยังไงต่อคะ
อันนี้น่าสนใจ พี่บอกว่ายังบอกไม่ได้
มันอยู่ที่หลายปัจจัยกระแสน้ำหนึ่งความแรงของน้ำด้วย
เขาก็ตอบแบบจริงใจดีนะ อะไร ตรงไปตรงมา นะคะ
ดูแล้วการตอบคำถามก็ไม่ได้เกรงกลัวอะไรนะคะตอบแบบตรงไปตรงมา